เราจะมีหน่วยงานแล้วก็ความรับผิดชอบต่างๆเหล่านี้ไว้ทำอะไร อืม
ในเมื่อเรา ผม พี่เลและคนอื่นๆ ครับ
เราต่างทำงานแล้วเราก็มีภาษี
มีคนคนหนึ่งดูถูกผมว่า
ไอ้นักแสดงเต้นกินลำกิน

มันอยู่ในใจผมมาตลอด
ผมเชื่อนะครับว่าการท่องเที่ยวเนี่ย

การท่องเที่ยวเนี่ยครับจะส่งเสริมอะไรหลายๆด้าน
ปลูกฝังคนให้เข้าใจในเรื่องของธรรมชาติ

จากการทำงานไปผ่อนคลาย

การที่เราได้ประโยชน์ต่างๆแล้วเนี่ย
สิ่งที่สำคัญต่อมาคือว่ารายได้

ในการพัฒนาในการอนุรักษ์ธรรมชาติต่อไป ครับ
รายได้จากการท่องเที่ยวจึงสำคัญ

คนท่องเที่ยวจะเข้าไปทำลายเนี่ยครับ อืมอืม

เราไม่ได้มีระบบการจัดการที่มันดีล่ะ

ในฝันของใครหลายๆคนของนักเดินทาง
เป็นที่มาของทฤษฎีชาวดาร์วิน

บางชนิดมีที่นั่นที่เดียวในโลก

เพราะว่าเขามีระบบการจัดการที่ดี

เราเดินทางผิดมาตลอดใช่ไหมพี่ติ๊ก คือ

เราต่างทำงานแล้วเราก็มีภาษี
ในการบำรุงแล้วเราก็ไว้ใจพวกเขา อ่าใช่

ใช่แล้วช่วยปฏิบัติหน้าที่ให้ให้ตรงตามที่เราไว้วางใจนะครับ

ประโยชน์จริงๆของคำดูถูกผมเนี่ยผมเคยเจอกับผมเอง
มีคนคนหนึ่งดูถูกผมว่าไอ้นักแสดงเต้นกินรำกิน
เรียนก็ไม่จบปริญญาตรี แล้วมึงจะไปทำอาชีพอะไร
เลี้ยงผู้หญิง จะทำอาชีพอะไรที่จะได้เงินมา
ถ้าวันหนึ่งไม่มีใครจ้างมาเล่นละครเล่นหนังแล้วจะทำอะไร
เรียนก็ไม่จบ นั่นเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันอยู่ในใจผมมาตลอด
ผมเรียนไม่จบผมเรียนปวชปวส ไม่จบ
คำดูถูกผมนั้นมันเป็นสิ่งทำให้ผมฮึกเหิม
ทำให้ผมรู้สึกว่าแล้วมึงก็ดูวันหนึ่งสิ่งที่คุณดูถูกผมไว้
ผมจะทำให้คุณรู้ว่าคนอย่างผมเนี่ย คุณดูถูกไม่ได้
จากนั้นมาผมไปเรียนหนังสือ ไปเรียนจนกระทั่งจบ
จบปริญญาตรี ที่ ราชภัฏธนบุรี นะครับ
แล้วตอนที่ผมจบราชภัฏธนบุรีนั้น
ผมได้เป็นตัวแทนนักศึกษามหาวิทยาลัย
กล่าวปฏิญาณต่อหน้า รัชกาลที่สิบ

ผมเรียนปริญญาโทต่อที่รามคำแหง
ผมเรียนอยู่สองปีผมจบปริญญาโท
ผมไม่รู้เลยว่าณวันนั้นถ้าไม่มีคำดูถูกวันนั้น

ผมรู้เลยว่าประโยชน์ของคำดูถูกเนี่ยทำให้เราฮึกเหิม
ทำให้เรามีการต่อสู้แรงต่อสู้
ทานต่อไอ้คนที่มันดูถูกเราทำให้เขารู้ว่า
เฮ้ย คนอย่างเรามันไม่ใช่คนที่จะมาดูถูกง่ายๆ

ถ้าใครดูถูกเรา ต้องเอาคำที่ดูถูกเขา
มาเป็นประโยชน์สร้างแรงบันดาลใจให้เราให้ได้ครับ